นาทีนะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กับความหนาวเย็นที่มาเยือนหลาย
จุดหลายพื้นที่ทั่วไทยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับหลายคนสงสัย
แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับดู
กราฟิกนี้ดีนะครับปัจจัยตัวสำคัญก็คือบริเวณความกดอากาศสูงยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
เคลื่อนมาไปชนกับบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่ตอนนี้ก่อตัวในทะเล
ปีกตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดมีความเย็น
ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าความเย็นแบบนี้เองก็จะทำให้เมืองไทยของเราได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็น

รอบแรกไปจนถึงประมาณวันที่แปดวันที่เก้าจะแผ่วไปหน่อย

พื้นที่สีฟ้าคือบริเวณที่จะได้เจอกับอากาศหนาวเย็น
จะสังเกตว่ามีการแผลลงมาทางปีกตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
เข้ามาในบริเวณลาเวียดนามแล้วก็มาถึงไทย
สีฟ้าปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือวันนี้นะครับอันนี้คือวันพรุ่งนี้
สังเกตว่ามีการแผลลงมาจนถึงบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ส่วนสีเขียวคือฝนส่วนใหญ่นั้นก็จะดิ่งลงไปอยู่แถวบริเวณประเทศมาเลเซีย

สังเกตครับว่าจะค่อยอ่อนกำลังถอยร่นออกไป
หลังจากนั้นวันที่เก้าครับก็จะถอยกลับไป
แล้วสิบมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ก่อนที่ช่วงวาเลนไทยช่วงกลางเดือนครับจะอ่อนกำลังไปอีกครั้งหนึ่ง
ที่สำคัญครับในช่วงหลังวันวาเลนไทย
มีลุ้นว่าเราจะได้เจอความกดอากาศสูงที่สีฟ้าที่เอาความหนาวเย็นมาให้
อีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้
ก็คาดการณ์ว่าจะอยู่ในเมืองไทยของเราต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเลย
นั่นก็หมายความว่าในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือน
เราอาจจะได้เจอความหนาวเย็นเกือบทั้งเดือนเลยก็ว่าได้
อย่างที่บอกว่าจะมีบางช่วงบางตอนที่ความหนาวเย็นนั้นมีการอ่อนกำลังถอยร่นกลับไป

การถอยออกไปแล้วการกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ฝนที่จะเข้ามามีบทบาทอิทธิพลในหลายพื้นที่
ดังนั้นต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
ส่วนในปีนี้นั้นภาพรวมสถานการณ์ฤดูร้อนจะเป็นอย่างไร
ฤดูฝนปีนี้ฝนจะมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในจับตาเตือนภัยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหันท์สวัสดีครับ